ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่นนทบุรีนะฮะวัยรุ่นหกคนขี่จักรยานยนต์บุกไปบ้านคู่อริ ไปเจอเพื่อนคู่อรินอนอยู่บนเปล อืม ค่ะ
ลั่นไกยิงเขาเลยนะฮะกระสุนเข้าหัวเข้าแขนเย็บไปเนี่ยเกือบยี่สิบเข็ม รอดเหรอคะ?
อะไรจะขนาดนี้ ดูสิฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ท้องที่สพปักเกร็ดนะครับนนทบุรีนะฮะไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ปากเกร็ดนะฮะหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่า
นายสมพงศ์สุขสรรค์หรือว่าเต้ยอายุยี่สิบสี่ปีถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามา
แล้วก็ยิงบาดเจ็บสาหัสนะฮะเพื่อนเพื่อนช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
โชคดีไม่ตายเอานะค่ะบาดแผลที่ถูกยิงเนี่ยเข้าศีรษะนะครับ
ไปสิบสองเข็มเข้ามือซ้ายอีกเย็บไปหกเข็ม
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนี่ที่ศีรษะเห็นไหมฮะ
ถูกยิงเข้าไป โอ้โหนี่ดวงแข็งมากนะคะ อ่า
เต้ยนะฮะเต้ยสมพงศ์นะครับ วันนี้คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ปานี
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านไม้นะครับอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา
มีเปรย์อยู่นี่สาราข้างบ้าน นี่รอยเลือดนะครับทุกผู้ชมครับ
เต็มพื้นเลยนะฮะพื้นกระเบื้องนะครับมีรอยกระสุนหนึ่งรูด้วยนะฮะ
โอ้โหดูสิ คือนอนแบบสบายอยู่เลยอะเมื่อคืนนี้
กำลังนอนสบายอะ ถูกยิงเข้าไปเลยนะฮะ
เต้ยบอกว่าอย่างนี้ครับเมื่อคืนนี้ช่วงสามทุ่มนอนอยู่บนเปรย์นะ
นี่เป็นบ้านของมี่นะไม่ใช่บ้านเต้ยมี่เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านอายุยี่สิบสี่
เป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งปกติเนี่ยเต้ยเขาจะมาหามานอนเปรย์แบบนี้ทุกวัน
อยู่ริมน้ำเจ้าพระยาด้วยเมื่อคืนนี้ฝั่งคู่อริเนี่ยมากันทั้งหมดเนี่ย
หลายคนวิ่งเข้ามาแล้วถามมึงจะอยู่ฝ่ายไหน อ่า อุ้ย
เต้ยก็พยายามปฏิเสธไปไม่อยู่ฝ่ายไหนทั้งนั้นแหละ
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรกันด้วยนะฮะน่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้
สุดท้ายหนึ่งในกลุ่มที่มาเนี่ยชักปืนขึ้นมายิงใส่เขานัดหนึ่ง
โชคดีกระสุนมันเฉียดนะครับแต่โดนเข้าที่แถวไทยทอยแล้วก็มือนะ
แล้วก็นี่ฮะกระเด็นเข้ามาที่ศีรษะด้วยนะครับ
เขาก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอดคนร้ายยังพยายามยิงใส่อีกลูกหนึ่งนะฮะอีกหนึ่งนัดนะครับ
แต่ก็ไม่ทันได้ยิงซ้ำนะครับก่อนที่จะพากันหลบหนีไป
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับเพิ่งบวชมาด้วยนะ
แล้วก็เพิ่งศึกออกมานี่แหละได้แค่สองสัปดาห์ เชื่อว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ผมก็เลยยังไม่รู้เลยว่ากลุ่มพวกนี้คือเป็นใคร
แบบว่าเพราะว่าไม่เคยมีเรื่องประมาณอะไรกันมาครับ

คือว่าผมยังไม่รู้จักคุณเลยคุณมาทำอะไรอย่างนี้กับผมทำไมอะไรก็คือว่า
อยากให้เขาแบบว่าคิดให้ดีก่อนทำไม่ได้มาแบบมาทำแล้วค่อยมาแบบว่ามาหนีแล้วค่อยมาคิดอะไรทีหลังอะไรอย่างนี้
ส่วนมี่นะฮะเจ้าของบ้านนะครับเพื่อนคนเจ็บนะครับบอกว่าคนที่มาก่อเหตุคาดว่าเป็นกลุ่มคนต่างด้าว
ที่เคยอยู่ในชุมชนแถวบ้านนี่แหละเคยมีปัญหากันมารอบนึงแล้ว
แต่เรื่องมันจบไปเป็นปีแล้วนะจนกระทั่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพื่อนสนิทของเขาชื่อเมฆ
ไปทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นชาวต่างด้าวกลุ่มนี้จนเจ็บหนักไปอีกนะฮะ
ก็เลยคาดว่าคงจะมาเอาคืนแต่พอมาถึงบ้านเขาเนี่ยคือมี่เนี่ยเขาสนิทกับเมฆ

พอคนพวกนั้นมาถึงเนี่ยคงคิดว่าเต้ยอะคือมี่ เพราะว่านอนอยู่ในเปรย์ ก็เลยยิงใส่เลย
น่าจะแบบว่าฝังใจกันนะพี่แล้วมาเอาคืนกันนะครับแต่ไอ้คนที่ไปกระทืบอะมันไม่ได้อยู่ที่บ้านผมแล้วครับ แล้ว

ใช่ครับเมฆไปแล้วก็มีจะมีพวกเพื่อนผมไปด้วยครับผม
เรายืนยันว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขามีปัญหากัน

คือมี่บอกมาถึงแล้วเนี่ยคิดว่าเต้ยคือเมฆ

ไม่แต่ว่าต่อให้เต้ยเป็นเมฆก็ยิงอย่างนี้ได้เหรอ?
ก็เนี่ยไม่รู้กระสุนอะไรนี่เห็นไหม
นี่เข้าหัวถ้าเป็นกระสุนปืนแบบแรงแรงนี่ป่านี้ตายไปแล้วนะฮะ
จากรอยเย็บแล้วนี่จุดตายทั้งนั้นเลยนะคะ
เต้ยเขาบอกเข้าไทยทอยนี่ไม่ใช่ไทยทอยแล้วนะนี่เข้ากลางศีรษะเลยนะ
ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
จะเห็นช่วงเวลาที่กลุ่มคนร้ายมาที่บ้านของมี่เนี่ยนะฮะที่มายิงใส่เต้ยเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มากันแบบนี้นะครับสามคันนะครับ
ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ ถ้าเกิดนับคนจากจักรยานยนต์สามคันนี้เนี่ยนะฮะ
อ่านี่มีอีกคันหนึ่งเป็นสี่คันนะครับ
ดูแล้วก็หลายคนอยู่นะ คันหนึ่งก็คนสองคนนะครับ
นี่ผ่านซอยภูมิเวศในช่วง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาที
จากนั้น ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ผ่านท่าน้ำปากเกร็ด
เข้าซอยคานเรือนะครับ จน ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ผ่านวงเวียนเล็ก
เข้าไปในชุมชนตลาดเก่าริมน้ำปากเกร็ดนะครับ
นี่วงเวียนตรงนี้นะฮะจะไปถึงบ้านของมี่แล้ว
อ่าบ้านที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยา แม่ ติดป้ายหาเสียงกันอยู่พอดีเลยเห็นไหมเนี่ย

นี่เห็นไหมแล้วก็มุมนี้นะฮะยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีนะครับ
ในตลาดเก่าชุมชนริมน้ำปากเกร็ดนะครับ กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่เข้ามานะ
ตรงนี้มันเป็นทางเข้าออกตลาดเชื่อมไปทางท่าน้ำปากเกร็ดใกล้กับจุดเกิดเหตุนะครับ
บางคนก็ใส่หมวกนี่เห็นไหมฮะนี่ชาวบงชาวบ้านก็ยังอยู่นะครับ
ทำไมใส่หมวกกันน็อกก็ใส่หมวกปิดบังใบหน้ามาบางคนก็เห็นใบหน้านะครับ
คนแรกที่เข้ามาเนี่ยเห็นหน้าชัดเจนเลยค่ะใครเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรก็
ยังไง ไปบอกตำรวจได้นะฮะใช่ไม่ใช่อย่างไร นะครับ
แต่เกาะกลุ่มกันมาแบบนี้ คือก็เห็นทะเบียนรถจักรยานยนต์ได้ชัดเจนสองคันฮะ
นี่คันหนึ่งก็ทะเบียนนี้นะครับสี่ขอไข่คอควายแปดสองแปดสองกรุงเทพมหานคร
อีกคันหนึ่งก็ห้าขอไข่นอนเนนหกหกเก้าสี่กรุงเทพมหานคร
จากหลักฐานตรงนี้นะครับทำให้ตำรวจสามารถติดตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาได้แล้วหนึ่งคนนะครับ
อายุเพิ่งสิบหกปีนะฮะ เขาเป็น วัยรุ่นชาวกัมพูชา ชื่อในลอง โอ้โห
ยังเด็กอยู่เลยอะ นี่ฮะ แม่ของรองวันนี้พอรู้ว่าลูกถูกจับก็มาที่สภ.ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
บอกว่าลูกชายเมื่อคืนนี้ออกจากบ้านมาไม่รู้เลยว่าจะมาก่อเหตุ
ส่วนที่ฝั่งคนเจ็บ นะคิดว่าเป็น ทั้งสองพี่น้องออกไปก่อเหตุเนี่ยเขามีพี่น้องกันเนี่ย
แม่ขอยืนยันว่าไม่ใช่ มีแต่ฝ่ายรองเนี่ยที่เป็นน้องชายเนี่ยไปคนเดียวไปกับเพื่อน
ส่วนพี่ชายรองชื่อลิมไม่ได้ไปก่อเหตุด้วยยังป่วยอยู่ที่บ้าน
เชื่อว่าลูกชายเนี่ยคงจะตามไปล้างแค้นเพราะก่อนหน้านี้ฝั่งของคนเจ็บเคยบุกมาถึงบ้าน
แล้วไปทำร้ายลูกชายเนี่ยเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์ครั้งนี้เธอบอกว่าเธอไม่เข้าข้างลูกชายนะ ผิดก็ว่าไปตามผิดนะ
ลูกชายเนี่ย บอกกับแม่ว่า แค่ตั้งใจจะเอาปืนไปตบหัวเขา
แล้วปืนมันลั่น ไม่ได้ตั้งใจยิง
เขาไปตบจริงแต่ปืนมันลั่นเบอร์ถ้ายิงจริงก็นี่แล้ว

ใช่ปืนมันลั่นอันนี้อันนี้ดาพูดตามลูกนะ

ปืนลั่นลั่นกี่ทีคะน่ะ
นี่ค่ะคือตำรวจก็สอบสวน ลองอยู่หลายชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่จะนำตัวเข้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย ลองนี่เขาก็บอกกับ
สื่อมวลชนแล้วก็สารภาพกับตำรวจบอกว่าปมการก่อเหตุมาจากการที่
กลุ่มของคนเจ็บบุกมาทำร้ายตัวเขาก่อนส่วนคนเจ็บเนี่ย พอมารู้
เรื่องว่าไม่ได้ไปก่อเหตุด้วยเนี่ย ที่คนเจ็บบอกไม่ได้ไปเนี่ย
นะฮะแต่ก็ถือว่ารู้เรื่องยืนยันว่าคืนที่ก่อเหตุแค่ใช้ปืนตบจ
จริง ตบไปสามที แล้วปืนมันลั่น คือตบสามทีลั่นสามทีเหรอคะ แล้ว
ปืนมันลั่นมันก็เลยเฉียดไป เฉียดศีรษะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผู้
ต้องหาเขาอ้างนะ แต่ฝั่งคนเจ็บเขาบอกเขาถูกไล่ยิงเลย
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การนะครับตอนนี้ยังไม่ได้
แจ้งข้อหากับรองนะฮะเพราะว่าต้องรอการตรวจคราบเขม่าวดิน
ปืนก่อน ส่วนกลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ย ตอนนี้ดูจากภาพในกล้อง
วงจรปิด แล้วก็ คนเจ็บเขาบอกเนี่ยตำรวจบอกว่ารวมเป็น
หกคน เท่ากับว่าเหลืออีกห้าคนกำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีนะฮะ แต่
ตอนนี้จับกลุ่มตัวได้แล้วหนึ่งคนนะครับ โอ้นี่เป็นชาวต่างชาตินะชาว
ต่างด้าวนะ อืมแล้วก่อเหตุแบบนี้เลยนะคะ ดูเคสนี้